คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันที่คุณโมอามีนา
เธอรับปริญญาโทนะครับของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต
น้ำตาคลอแล้วเธอก็เชื่อได้ว่า
พี่แตงโมของเธอนั้นรับรู้แล้วก็มาร่วมยินดีกับเธอด้วยฮะ
คุณผู้ชมครับนี่ครับคุณโมอามีนานะครับ
จริงเธอโพสต์เอาไว้ก่อนวันรับจริง
โมอามินาโพสต์ข้อความสุดซึ้งบอกว่า
วันที่ สาม มีนาคมนี้อามีนารับปริญญาโท
ที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตแล้ว
ดีใจมากที่ทำได้และทำสำเร็จ
พี่น่าจะได้เห็นและมาแสดงความยินดีกับโมเนอะ
อย่าลืมยินดีกับน้องล่ะยิ้มให้ด้วยนะ
คุณโมอามีนายังบอกด้วยว่าตอนแรกเนี่ยนะ
เธอคิดเอาไว้พี่แตงโมนะเรียนจบปริญญาโทแล้ว
พอเธอจบด้วยเดี๋ยวเอาคลุยมาใส่ชุดถ่ายรูปด้วยกันดีกว่า

แต่ว่าเมื่อคืนนี้เธอเล่าเรื่องแปลก
เธอเล่าบอกว่าตอนที่คุณแอนนากับคุณฮิปโป

กำลังเตรียมรูปคู่ทำรูปคู่ระหว่าง
คุณโมอามีนากับพี่แตงโมของเธอเนี่ย
จะมามอบให้เป็นของขวัญวันรับปริญญา
จู่รูปมันหล่นจากโต๊ะฮะลองฟังเธอเล่าฮะ

รูปที่อัดไว้เพื่อที่จะให้หนูเป็นรูปพี่โมกับหนู
ก็ตกลงมาก็รู้แล้วว่าต้องมาให้

หรือใดก็ตามหนูเชื่อว่าพี่รับรู้
เนี่ยค่ะก็ไม่ใช่แค่คุณโมอามีนาคนเดียวนะคะ
ที่สัมผัสถึงเรื่องนี้นะคะ
คือคนที่ใกล้ชิดกับคุณแตงโม
อีกหลายคนก็ออกมาสะท้อนถึงเรื่องนี้ด้วย

คุณฮิปโปได้พูดถึงสัมผัสประหลาด

เขาบอกว่าตอนนั้นเขากับคุณแอนนา

ตอนถ่ายทำเขาบอกเขาสัมผัสได้ว่า
คุณแตงโมมาหาเพราะว่ารู้สึกแบบได้กลิ่น
ได้กลิ่นเหมือนกับกลิ่นในห้องนิติเวศ
วันสุดท้ายที่เจอร่างคุณตังโมค่ะ
แล้วหลังจากนั้นสุนัขที่สตูดิโอก็ส่งเสียงหอน
หยุดแล้วก็หยุดไปนะคะ
ตอนนั้นก็ไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้ที่สื่อสารกับดวงวิญญาณ

ดวงวิญญาณของคุณแตงโมมาหาเพื่อนสนิทแล้ว
ประกอบกับความรู้สึกที่สัมผัสได้ในช่วงนี้
บอกว่าเชื่ออย่างสนิทใจเลยว่าดวงวิญญาณของคุณแตงโมมาหาจริง
ส่วนใครจะเชื่อยังไงก็ไม่สามารถไปห้ามความรู้สึกนึกคิดได้
อันนี้ก็เป็นมุมของคุณฮิปโปนะคะ
เป็นคริสเตียน โมเป็นคนไม่เชื่อเรื่องแบบนี้เลย

เข้าใจปะ ครับ แต่สำหรับพี่อะในทางพุทธอะพี่ก็ว่ามีโอกาส
เพราะถ้าโมมันมีความแค้นมากๆอะหรือโกรธมากๆพี่ว่ามันก็เอาจริงนะ
นึกออกไหมด้วยวิสัยอะ แต่พี่รู้ว่าพี่โมอยู่กับพี่นะเมื่อคืนนะ ครับผม
อยู่กับพี่ยังไงบ้างที่พี่รู้สึกกับพี่
นะ กลัวไหม แบบไม่กลัว เลย ตอนนี้คือแบบ
แล้วก็ไม่ใช่คุณฮิปโปคนเดียวมีเพื่อนสมัยเรียนคุณตังโมอีกคนนึง
ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะเขาบอกว่า
เขากำลังนั่งทานข้าวอยู่กับภรรยาที่บ้าน
ภรรยาเนี่ยเธอได้ยินเสียงคล้ายกับคุณแตงโมร้องเรียกอยู่หน้าบ้าน
ก่อนเสียงจะเงียบไปนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันไฟที่บ้านเนี่ยก็ดับดับติดติดดับดับติด
เขาก็เลยเชื่อว่านี่มันเป็นการส่งสัญญาณให้รับทราบหรือไม่นะคะ
คือตอนนี้เพื่อนแต่ละคนก็ยืนยันว่าไม่กลัวถ้าหากสัมผัสนี้เป็นเรื่องจริง
เพราะว่าที่ผ่านมาตอนที่คุณตังโมมีชีวิตทุกคนก็สัมผัสได้ถึงความรักความห่วงใยที่มีให้แก่กัน
และช่วงที่ย่ำแย่ที่สุดไม่ว่าจะเป็นตอนป่วยด้วยโรคซึมเศร้าสูญเสียคุณพ่อ
คือเพื่อนกลุ่มนี้ที่เจอเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะคะ
อันนี้ก็เป็นมุมมองจากคนใกล้ชิดที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ
ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละท่านนะคะ